ตอนถ่ายรูปบ้านหลังเกิดเหตุเหมือนจะเห็นอะไรไม่รู้
เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ไฟไหม้แล้วล่ะ ให้ดูกันคุณผู้ชมที่เราวงไว้

ตาเบิกโพรง ตาเบิกโพรงเหรอแล้วมีข้างบนด้วยนะ ข้างบนอะไรอะ
มีชั้นบนด้วย เป็นบ้านของนางสาวมายุรินอายุห้าสิบหกปีครับ
เหตุไฟไหม้เกิดขึ้นเมื่อตีหนึ่งวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
อำเภอเมืองจังหวัดพยาวพอดับเพลิงจนสงบแล้วครับ
เจ้าหน้าที่ปอพไปถ่ายรูป แล้วติดเป็นเงาคล้ายวิญญาณที่เขาบอกนะ
สองร่างร่างแรกติดกับขอบหน้าต่างชั้นล่างของบ้าน
ลักษณะเป็นผู้ชายดวงตาเบิกโพรงแบบนี้คือพอบอกละปุ๊บมันก็จะจินตนาการได้ว่า
ร่างที่สองอยู่ชั้นบนเป็นเงาคล้ายผู้หญิงนั่งอยู่ครับแล้ว เออ แต่เอาจริงนะดอมชั้น บนอะน้ำแข็งมองเองอะมองยังไงก็มองไม่ค่อยออกพี่เบิร์ตมองออกไหมข้างบน ดอมบอกว่า เป็นอะไรนะเป็นเงาอะไรนะ หรอ ค่ะ ดูไม่รู้เรื่องเลยพี่บอกตรง อืมคล้ายผู้หญิงนั่งอยู่ เออก็ดูยากอยู่เหมือนกัน เจ้าหน้าที่ปภเอารูปนี้มาให้นักข่าวดูครับแล้วพาไปเลยมะนักข่าวมาดูกันมาดูจุดเกิดเหตุที่บ้านหลังไฟไหม้ อืม
เพื่อจะพิสูจน์ข้อเท็จจริงพอเอารูปถ่ายมา
ให้ชาวบ้านดู ขนลุก นักข่าวรายงานว่าจังหวะนั้นครับเพื่อนบ้าน

ร้องไห้ออกมาแล้วเธอเล่าให้ฟัง
คืนวันที่สี่พฤษภาคมซึ่งเป็นวันพระใหญ่

ฝันว่าอะไรฟังจากเธอดีกว่า

ค่ะ วันนั้นวันพระใหญ่ฝัน

ที่ถูกไฟไหม้แล้วเธอก็บรรยาย

ทีนี้เธอบอกสองตายายเนี่ยพยายาม

แต่คนในบ้านไม่ได้ยินเพราะอะไรรู้ไหม

แล้วสองตายายก็บอกว่าได้อยู่บ้านหลังนี้มานานแล้ว
ตาเนี่ยโดนยิงขาและที่ท้ายทอย

ซึ่งระหว่างที่พี่จันแกเล่าไป
ก็ร้องไห้ไปตลอดเวลาเพราะสงสารคุณตา

ไม่นึกเหมือนกันว่าจะมีเรื่องแบบนี้แล้วนำมาซึ่งเหตุไฟไหม้
ย้ำอีกทีใช้วิจารณญาณด้วยครับ